บ้านฝน ใช่แล้วค่ะ พี่ฝน ไปเจอหนุ่มคลั่ง ไม่ดีซะแล้ว
ทำไม ค่ะ ลักษณะแปลก
เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างเข้าสิงแล้วก็คุ้มคลั่งอยู่ตรงแถวสารหลักเมืองอะครับ

ฟ้า
ส่งส่งส่ง

เฮ้ย อะไร โอ้โห นี่คลั่งยัง
เนี่ย เออ อ่า เป็นอะไรก่อน แต่สักพักนี่ตาลอยแล้ว ตาลอยแล้ว แล้วนี่ เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหม

แล้วสักพักก็ไปคุ้มคลั่งอยู่ตรงนั้น

ก็รับแจ้งกับชาวบ้านไงบอกมีผู้ชายคนนี้เสื้อก็ไม่ใส่
แต่ยังดีมีกางเกงมีอาการประหลาดเป็นคนหลอนยาเสพติดนะ

แล้วเขาเดินรอบอยู่ตรงศาลหลักเมืองปู่ศรีสุโธ
หน้าทุ่งศรีเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ค่ะ
ไปตรวจสอบเจอคนนี้แหละฮะอายุประมาณสักสามสิบปีได้นะ
ถอดเสื้ออาการแปลกตาขวางเลย
ดูคนที่ไม่รู้ตาขวางเป็นไงดูแบบเมื่อกี้

ไม่รู้แล้วมีแอบมองกล้องมีเหล่มองกล้องด้วยนะ

เขาบอกว่า พ่อปู่ศรีสุโธจะมาประทับร่างเขาแล้ว

เดินหลายคนต้องเดินตามไปนะไปดูซิว่าเขาทำอะไรเขาเป็นห่วงไง

ไม่ใช่ไปห่วงว่าเขาจะไปทำลายข้าวของครับพี่ฝน
แต่อย่างนี้ฮะตอนนั่งไปนะแล้วมีการนับนับด้วยนะ
ไม่รู้ว่านับผิดนับถูกเราก็นับตามเขาไปนะ
แล้วเหมือนบางครั้งเขาตะโกนแล้วพูดออกมาเป็นประโยคเหมือนจะรู้เรื่อง

อันนี้เขาพูดนะผมไม่ได้พูดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

บอกว่าตัวเขาจะหนีไปสปลาว
เสร็จแล้วจะไปต่อรัสเซีย

เขาบอกว่าเขาเกิดมาหลายพันปีแล้ว
แต่บ่มีบ่มีผู้ใดรู้
บ่มีผู้ใดรู้ไม่มีใครรู้อ่า
ผู้สื่อข่าวนั้นได้แต่ยืนดูแล้วก็นั่งงงอยู่สักพักใหญ่ อะจริง
จริงนะอยากจะช่วยแต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง

เขาก็อ้างแต่ว่าปู่ศรีสุโธประทับร่าง
คนที่เขาอยู่ข้างรอบเนี่ยไม่รู้ทำไงเหมือนกัน

อย่างเช่นเอาสร้อยไปคล้องไว้ที่คอ
เพราะเขาบอกไงเอาสร้อยมาคล้องคอ

เนี่ยครับก็เลยเอาสร้อยเนี่ยไปคล้องคอนะครับ
คือเขามีสร้อยอยู่นะของคุณวีรพลเนี่ย
เป็นหลวงปู่พรมจีระบุญโยวัดประสิทธิธรรม
บ้านดงเย็นอำเภอบ้านดุง
นี่สร้อยที่คอนี่เป็นรุ่นแรกนะ

ลองดูซิจะทำให้พ่อหนุ่มคนนี้ดีขึ้นไหม
ยกมือไหว้ก่อนหนึ่งทีแต่ที่ตัวเป็นไง

เอางั้นลองห้อยคอดูซิออกไหม

ยังไง วิ่งเลยครับ

แต่เรื่องของ โอ้เส้นนี้หลายแสนนะ
เป็นแสนนะทำเป็นเล่นไป
เขาบอกว่าคนที่สวมใส่ให้แรกก็ไม่กล้าถอดออกจากคอของชายคนนี้
เพราะกลัวเขาเนี่ยนะก็จะทำร้ายร่างกายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
แต่สุดท้ายก็ต้องยอมถอดออกมาเกิดวิ่งหนีไปยุ่งเลย
เดี๋ยวต้องไปตามอีกแต่สักพักเดินไปเดินมาก็ต้องเดินตามอย่างนี้
ฮะ โอ้โห นี่ ตามประกบไม่ห่างเลยนะคะเนี่ย ต้องตามไปแล้วครับไม่งั้นเดี๋ยวเกิดว่าหายไปทำไงอะตามกันอีกอะเนาะ
ชายคนนี้ เดินไปเดินมาแล้วก็ไปบอกกับชาวบ้านที่ยืนอยู่แถวนั้นว่า

คุณวีรพลทำใจดีสู้เสือนะเอาจริง
แล้วไอ้นี่ไฟแวบด้วยนะเห็นไหม ค่ะ

ไม่เกี่ยวครับไฟมันแค่นี้เฉย

แต่นายวีรพลตัดสินใจเอาสร้อยที่ถอดใส่ให้อีกครั้ง

ว่าชายคนนี้จะวิ่งหรือไม่วิ่ง

เขาบอก บอกเหมือนกันแต่บอกเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องนี่นี่บอกแบบนี้ บอกไหม
อยากถูกไหม
เอามาใส่ที่คอให้ฉัน

ขนาดผมเล่าไปเล่ามาผมยังรู้สึกงงเลยฮะ

แล้วสุดท้ายจริงนะฮะตำรวจมาฮะ
แล้วตำรวจมาถึงเนี่ยโอ้โหชายคนนี้ก็พยายามเดินหนีอีกแล้ว

อ้าวปรากฏว่าชายคนนี้เดินหนีตำรวจนะ
แต่ตำรวจบอกให้หยุดแล้วก็จับใส่กุญแจมือ

เพราะตำรวจไม่สามารถปล่อยให้ชายคนนี้หลุดไปได้แล้ว
ถ้าทางจะคุ้มคลั่งแล้วก็คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
เดี๋ยวจะไปทำอันตรายทำลายข้าวของ
แล้วดีไม่ดีไปทำร้ายคนแถวนั้นได้ครับพี่ฝนครับ
แต่สิ่งที่พี่ฝนจับใจความได้ที่บอกอยากถูกลอตเตอรี่ไหม

ให้มองเป็นเรื่องของว่าถ้าเกิดเจอคนที่คุ้มข้างแบบนี้
เป็นไปได้อย่าไปใกล้เลยครับแล้วแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามา
แล้วก็ ใช่ใช่ค่ะ จะ ปลอดภัย ใช่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว การ พาตัวเขาไปรักษาดีกว่าครับ มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด
ไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดใน
ทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวี